กลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสองตายายหน่อย
เพราะว่าคุณตาคุณยายเนี่ยแกขี่มอเตอร์ไซค์ไปจะไปหาปลา
ปรากฏว่าที่ถนนมันไม่เรียบไงคุณผู้ชม
มันมีก้อนปูนอยู่เป็นก้อนคอนกรีต
พอรถไปเหยียบก็เลยเสียหลักค่ะและที่สำคัญตอนรถเสียหลักนะ
ไอ้ที่พักเท้ามันไปเสียบเท้าของคุณยายทะลุเลยคุณผู้ชม
เหตุการณ์ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปช่วยนะคะคุณยายสลบเลยค่ะ

ใจเย็นจ้ะ ไม่ตายไม่ตายใจเย็น
ใจเย็น เดี๋ยวกำลังเอาหมอมา

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง กัดฟันเลยกัดฟันเลย
บ่ตายบ่ตายบ่ตายบ่ตายบ่ตาย ตอนนี้ ยายยาย
ยาย เป็นลมแล้ว ยายยายยาย
ยายายาย
ขออภัยคุณผู้ชมที่ทานข้าวอยู่ด้วยนะคะ

คุณยายก็ไม่ไหวแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว

ยายไม่ตายไม่ตายเจ้าหน้าที่กำลังมาแล้ว

แล้วต้องตัดที่พักเท้าให้หลุดออกจากตัวรถ

ที่พักเท้ามันก็จะคาอยู่ที่เท้าของคุณยายนะ
ต้องรีบนำตัวคุณยายเนียงทองยศ

คุณยายเจ็บปวดทรมานจนคุณยายเป็นลมสลบ

มาพร้อมกับคุณตาคือคุณตาพรมมา

ปีก็ซ้อนรถมา พากันออกไปหาปลา

ทีนี้ตอนขี่มาถึงหลังโรงเรียนอนุบาลบ้านด่านที่บุรีรำ

ตัวยายเนียงเนี่ยก็เลยโดนที่พักเท้าเนี่ยเสียบ

นอนร้องไห้อย่างเจ็บปวดเลย
ชาวบ้านกำลังประคองรถเอาไว้

ยายก็บอกว่ายายเจ็บยายจะตายแล้ว

ชาวบ้านเขาต้องเอาเชือกมาผูกโยง

เพราะว่าต้องการให้รถมันอยู่นิ่งก่อน
หลังจากนั้นก็ใช้เครื่องมือเนี่ย
ถอดที่พักเท้าออกจากตัวรถ

มันเป็นเหล็กอะค่ะไม่ได้มีพลาสติกหุ้น

ต้องเร่งนำตัวคุณยายส่งโรงพยาบาลบ้านด่าน

เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าจริงรถมอเตอร์ไซค์
ของคุณตาคุณยายเนี่ยแล่นมาไม่เร็วมากนะ
แต่ว่าถนนมันไม่เรียบไงคะซึ่งไอ้ก้อนคอนกรีตนี้มันหลุดมาจากถนนที่มันชำรุด
รถก็เลยล้มแหมแล้วพอไปดูเนี่ยเห็นว่าคุณยายได้รับบาดเจ็บ
ก็เลยต้องแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือคุณยายนะคะ ครับ